ของลิงยังไม่หมดคุณผู้ชมครับจะพาไปที่จังหวัดอ่างทอง
โอ้โหตลาดที่นั่นวุ่นวายเมื่อเจอกับลิงกังคุ้มคลั่งครับ
เดินอยู่บน หลังคาที่เป็นสแลนเนี่ยเห็นไหม ผ้าใบเออ ผ้าใบเนี่ย
โอ้โหตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่าไปบุกป่วนอารวาสในตลาดสร้างความวุ่นวายให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
คือไอ้ลิงตัวนี้มันเป็นลิงขโมย
ไม่ได้มาขโมยเงินทองขโมยอะไรอะ
ขโมยข้าวของผลมงผลไม้ ขโมยของกินอะว่าง่าย
ก็จะเอาไปกินน่ะเนอะแล้วก็พอถ้าขโมยแล้วไม่ได้
หรือว่าโดนไล่ไปนะโมโหด้วยทำลายข้าวของ

ถูกต้อง อย่างที่บอกมันเกิดอาการคุ้มคลั่งเนี่ย
อาการมันเป็นอย่างนี้คือมันจะออกมาป่วนทุกครั้ง

อาการมันดุร้ายด้วยแล้วดูท่าทางมันไม่ได้เกรงกลัวใครเลย
ไปถามแม่ค้าดีกว่าแม่ค้าในตลาด
คุณปวีนาเสมาทองอายุหกสิบสี่ปี
เธอคนนี้เล่าว่าเจ้าลิงตัวนี้มันมาอารวาสนะ
ทำลายถุงสายบัวที่เตรียมเอาไว้ให้กับลูกค้า

หลายถุงเลยโอ้
สายบัวกินไม่ได้นะแต่ไอ้ลิงนี่มัน

แล้วมันดุร้ายไม่ไปทำลายข้าวของเขา
มันไปกินหมดแหละ เออแต่เบื้องต้นนะ

คือเป็นลิงมีปัญหาไม่มีใครเอา

เพราะว่ามันน่าจะแตกฝูงมาจากที่จังหวัดลบบุรี

หรือไม่ก็ที่วัดไก่บางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มันอาจจะติดมากับรถบรรทุกผักก็ได้
ก็คือรถขับผ่าน

อารมณ์แบบนั้นโอ้โหยังก็ในหนังเนี่ย

แต่เขายืนยันว่ามันไม่ใช่ลิงในพื้นที่
อะไรแบบนี้ก็ประสานนะเจ้าหน้าที่

แล้วก็ผู้คนที่ไปเดินตลาดที่นั่นนะครับ
มันไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ก็แล้วกันเนาะ
ช่วยหน่อยนะคะฝากเจ้าหน้าที่ด้วยละกัน